ส่วนเดียโกลุยซันโตอดีตดาวยิงบุรีรำนะครับ
ซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับยาโฮดารุตัสซิมทีมยักษ์ใหญ่ของลีกมาเลเซีย
กำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นปีนี้ก็มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
อาจจะกลับมาเล่นในศึกไทยลีกอีกครั้ง
ในช่วงเล็กที่สองต้นปีหน้าคือเป็นข่าวมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามครับโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์นะครับ
แต่อย่างใดแต่ในเรื่องของแผนการทำทีมเดี๋ยวต้องว่ากันอีกที
เพราะว่าทางโค้ดงวนยืนยันว่าเดียโก้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของสโมสรนะครับ